ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำติดต่อกันถึงสองศพ
คือศพแรกเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายวัยสิบหกปี
ลงไปเล่นน้ำแล้วก็ถูกดูดลงไปนะจนจมน้ำเสียชีวิต
แต่ระหว่างที่กำลังค้นหาศพน้องผู้ชายคนนี้ยังหาไม่เจอ

แล้วเขาก็พูดทำนองว่าเออถ้าผมกระโดดลงไปแล้วผมจมลงไปเนี่ย
จะมีคนหาผมไหม สุดท้ายเขากระโดดจริงนะฮะ ค่ะ อ้าว
แล้วก็ต้องงมหากันฮะเสียชีวิตสองศพนะครับ
เอาศพแรกก่อนนะฮะเพิ่งเจอศพเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะฮะทุกผู้ชมครับ
น้องวัยผู้ชายวัยผู้ชายวัยสิบหกปีนะครับชื่อว่าน้องเบสนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมานะฮะ
นี่คุณแม่นะครับท่านผู้ชมครับ คือลูกชายเนี่ยอยู่ชั้นม สี่ นะฮะ
โรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม
คุณแม่นี่ตอนที่เจอศพลูกชายนะฮะลูกชายเนี่ยหายไปในลำน้ำมาดเมื่อเที่ยง
วันที่สิบตุลาคมนะครับก็คือเที่ยงวันอาทิตย์นะฮะ
ลำน้ำมาดนี่อยู่ที่บ้านช่องแมวตะบนประสุกอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คือตำรวจสพชุมพวงเนี่ยช่วยกันค้นหาตั้งแต่วันแรก
แต่ไม่เจอต้องยุติการค้นหาตอนห้าทุ่ม
เช้าเมื่อวานนี้วันจันทร์สิบเอ็ดตุลาคมก็หาอีกรอบนึง
ครอบครัวก็มาทำพิธีขอเข้ามาเจ้าแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ด้วย
เพื่อให้เจอร่างน้องนะฮะกู้ภัยก็เอาเรือเอาชุดประดาน้ำ
ช่วยกันค้นหาชาวบ้านก็มาดูกันนะครอบครัวก็มารอกัน
จนเมื่อวานนี้สิบแปดนาฬิกาครับหกโมงเย็น
ก็ไปเจอศพน้องเบสนะครับลอยอยู่ริม
ฝั่ง ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร นี่ฮะลอยไปไกลหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างกลับมาที่ฝั่งนะฮะแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อ
สักครู่นี้ คุณแม่ก็ร้องไห้ ตอนที่เห็นศพลูกชายนะครับ คุณแม่รอ
อยู่ที่ฝั่งนะฮะก็จุดทูบดอกหนึ่งแล้วก็เชิญดวงวิญญาณลูกชายเนี่ย

คุณยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับคุณยายบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
ตุลาคมสักสิบเอ็ดโมงเช้า คนในครอบครัวสิบคนนะทั้งเด็กทั้งผู้
ใหญ่มาดูนาข้าวกันคือน้ำเนี่ยมันท่วมมาหลายวันแล้วนี่คุณยายนะฮะ
คุณยายชื่อใบนะฮะคุณยายใบบอกว่าทีเนี้ยพอได้ข่าวว่าน้ำ
มันเริ่มลด ก็เลยชวนกันออกมาดูนา ระหว่างนั้นหลานชายก็เดินลุย
เล่นน้ำไปเรื่อยนะครับคือไปตามถนนนะที่น้ำมันเอ่อเอ่อ
นะค่ะแต่มันก็ไหลแรงหน่อยยังตะโกนบอกกันอยู่เลยบอก
จะกลับแล้วนะจะกลับแล้วนะขึ้นมากันได้แล้ว จังหวะนั้นเองครับ
หลานชายนะฮะเดินอยู่บนขอบถนนคอนกรีต พลัดตกลงจากขอบถนนไป
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีท่อระบายน้ำแล้วโชคร้ายมากฮะ
ถูกกระแสน้ำจากท่อระบายน้ำที่มันไหลเชี่ยวด้วยฮะ
มันดูดลงท่อไปเลยนะครับคือยายบอกหลานชายไม่ได้แบบลงไปว่ายน้ำเล่น
กระโดดเล่นน้ำนะครับแค่เดินเล่นอยู่แถวแบบตามทาง
ตามขอบถนนขอบนาที่แบบน้ำมันเริ่มลด
พลัดตกไปแล้วลงท่อถูกกระแสน้ำจากท่อเนี่ยมันดูดจมหายไปต่อหน้าต่อ
ตาเลยฮะ พาหลานมาเดินเที่ยวเล่นน้ำเดินดูเฉยๆค่ะ ท่านี้เขา

ยาย มากันกี่คนค่ะนี่ก็เลย
มาเหมือนกันกับทั้งคนใหญ่คนเด็กหน่อยก็เกือบสิบคนแหละ
มาเหมือนมาเล่นน้ำอย่างเงี้ยนี่ค่ะหรือ
มาเล่นกับมามาเดินกันเฉยจ้ะ
หลานชายของคุณยายเนี่ยเจอเมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะ

แต่เมื่อวานตอนที่เขามาดูการค้นหากันในช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะพื้นที่เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ
เชื่อไหมฮะเมื่อวานเนี้ยตอนประมาณสิบเอ็ดโมงซึ่งตอนนั้นยังไม่เจอศพน้องเบส
มีชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาก็มาดูการค้นหาด้วย
ชื่อนายสุภาชัยแต้มพิมายอายุสี่สิบแปดปี
คืออยู่เนี่ยเขากระโดดลงไปในเนี่ยในคลองลำน้ำมาดเนี่ย
ห่างจากจุดที่น้องเบสเสียชีวิตสี่ร้อยเมตร
คือกระโดดลงไปแล้วก็ถูกน้ำเนี่ยพัดหายไปต่อหน้าต่อตา
ชาวบ้านกับกู้ภัยที่กำลังหาน้องเบส
คือกู้ภัยก็เลยต้องมาหากันสองคือสองคนอะ
คือน้องเบสยังไม่เจอเลยต้องมาหา นายสุประชัยที่ว่ากระโดดลงมา
แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดแล้วก็หายไปเลย
จนเนี่ยฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมาวันนี้ข้ามมาวันหนึ่งเนี่ย
เจอศพนายสุภาชัยห่างจากจุดที่กระโดดน้ำไปเนี่ยห้ากิโลเมตร
น้ำพัดไปห้ากิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
คือญาติพี่น้องที่รอการค้นหาอยู่พอเจอศพ
ก็เหมือนกับน้องเบสนั่นแหละนะฮะเหมือนกับครอบครัวน้องเบส
เขาก็โอ้โหร้องไห้นะเศร้ากันไปหมดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า คือนายสุภาชัยเนี่ย
เขาก็สติไม่ค่อยดีแต่พูดจารู้เรื่องนะพูดจารู้เรื่องหมดนะครับ
ตอนที่มาดูเจ้าหน้าที่ค้นหาร่างน้องเบส
อยู่นายสุประชัยพูดขึ้นมากับชาวบ้าน
บอกถ้าฉันจมน้ำแบบนี้เนี่ยจะมีใครมาช่วยมาดูฉันไหม
จะมาดูกันมากมายแบบนี้ไหมนี่คือคุณสุภาชัยนะฮะ
พอพูดจบแค่นี้เขากระโดดลงน้ำเลย
แล้วก็ถูกน้ำซัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะแล้วก็เจอศพเที่ยงวันนี้ครับ
โอ้โหทีมข่าวของเรานะคะก็ไปที่วัดโชติการาม
ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องเบสอายุ
สิบหก บรรยากาศเศร้ามากนะคะเดี๋ยวจะชาปนกิจในวันพระราชสบดีนี้

เป็นคุณตาของผู้ตายนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวคุณตาแล้วก็ลูกหลานสิบคน
ก็ไปดูนาที่ถูกน้ำท่วม
เด็กก็เดินเล่นลุยน้ำเล่นน้ำกันนะคะ
น้องเบสเดินเล่นในส่วนที่มันเป็นน้ำท่วม

น้องเบสเดินไปแล้วตกหลุม
ท่อระบายน้ำดูดร่างจมหายไป
คุณตาบอกตานี่แหละไปช่วยดึงหลานขึ้นมา
แต่สุดท้ายตาแบบหมดแรงอะครับ
แรงน้ำดูดมันแบบดูดแรงกว่าช่วยไม่ทัน
คือคุณตาเนี่ยเอาเท้ายันขอบท่อนะคะ
แล้วคุณตาก็รีบปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ
ก็หวังว่าร่างของหลานจะไหลผ่านท่อมา ครับ
แต่ไม่เจอ ก็รีบโทรศัพท์
แจ้งผู้นำหมู่บ้านให้มาช่วย
ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตหลานเอาไว้ได้

ก็มองในลักษณะที่ว่าเป็นคราวเคราะห์ของหลานนะนะ
ปกตินิสัยส่วนตัวของหลานก็ร่าเริงแจ่มใส
เรียนเก่งชอบช่วยเหลือคนอื่น
คือคนในครอบครัวสงสารหลานมากนะคะ
ต้องมาเสียชีวิตในวัยนี้ค่ะอายุเพิ่งสิบหก
แต่ก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรก่อนหน้านี้ด้วย จนจวนจะกลับบ้านแล้วครับ ที่นี่จวนจะกลับบ้าน แต่คนโตนั่นน้ำพอเหนือเอวครับ ก็เดินถอย ย้ายไปย้ายมาย้าย
ขวาเจอหลุมที่ปากท่อครับปากท่อท่อลอดถนน
ยกมือเรียกตาเรียกให้ช่วย
ผมลงเลยพอหลานหลุดลงไปแล้ว
ตาก็ไปเคลียร์แหมน้ำก็ดูดตาเหมือนกัน
ตาก็ลงไปช่วยเหมือนกัน ครับลงไปช่วย
หน้าแข้งตาเนี่ยโดนขอบท้อตาก็
ใช้เท้าหนึ่งยันปากท่อออก

ส่วนอีกศพหนึ่งอีกสาลาหนึ่ง
นายสุภาชัยแต้มพิมายหรือนายแดงอายุสี่สิบแปดนะคะ
จมน้ำในจุดเดียวกันอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
พี่ชายของผู้ตายค่ะในนาคอายุห้าสิบ

ก่อนเกิดเหตุก็รู้แค่ว่าน้องชาย
ไปดูการค้นหาร่างน้องเบส
แล้วน้องชายก็ตกน้ำไปแล้วก็มาพบศพวันนี้คนเดียวครับ
อันนี้สายมันก็ กินเหล้าแต่ก็เที่ยวเดินเรื่อยไปครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่มันก็กินติดเดียวแต่ว่ามันไปมันเป็นลื่นลมลงน้ำ คือพี่เขาก็ไปดู หาศพของเด็ก เขามาบอก ครับ อืมไม่น่าเชื่อนะ